ถ้าติดยากับติดโควิด

นะเพราะติดยามันมันไปยาวนานนะ
โควิดวันหนึ่งมันอาจจะหมดไปก็ได้ป่ะก๊อฟ

เนี่ยติดยาอุดรธานี
คุณผู้ชมทำใจดีนะฟังข่าวนี้

เอามีดพระเนี่ยนะฮะพ่อกับแม่นอนอยู่ในมุ้ง
ไปฟันฟันฟันคอท่านเกือบขาด
หลังบ้านนี่ขุดหลุมเตรียมฝังศพพ่อกับแม่ไว้แล้ว
เพราะยาพาไปแท้เลยคุณผู้ชม

โรงเก็บหน่อไม้เก่าเนื้อที่ประมาณสองไร่ได้นะฮะ
โอ้บ้านใหญ่อยู่นะในตะบนเสอเพลอนะครับ
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบผู้ก่อเหตุคือนายปียพงศ์
อายุสี่สิบเอ็ดปีนั่งรอมอบตัวอยู่หน้าบ้าน
มีมีดพระยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรโอ้ยาวทีเดียวที่ใช้ก่อเหตุนะนะ
คือเจ้าตัวเนี่ยยังอยู่ในอาการเมายาอยู่เลย
พูดจาวกวนวกวนแล้วก็ดูจะแรงแรงหน่อยนะฮะ
ในห้องนอนไปเจอศพของนายพิสิทธิ์ท่านอายุตั้งเจ็ดสิบสี่ปีแล้วคุณผู้ชม
และนางละอองนะฮะอายุก็ไล่กันละหกสิบเจ็ดปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างที่นอน
สภาพศพเป็นแบบนี้ครับที่ผมบอกว่าทำใจดี
ฟังข่าวนี้เนี่ย คือคอจากด้านหลังเนี่ยถูกมีดพระฟันฟันฟันหลายครั้ง
คอเกือบขาดทั้งสองคนครับขออภัยด้วยจริงนะฮะ
คือที่เล่าไม่ได้เล่าให้โหดเยี่ยมให้รุนแรง
แต่อยากให้รู้ว่าไอ้ยาบ้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเลือดเต็มเลยแหละนะฮะ
มีร่องรอยของการต่อต่อสู้จนมุ้งหมอนที่นอนเนี่ย
ข้าวของกระจัดกระจายหมดแล้วก็ที่ข้างบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ยังพบหลุมขนาดใหญ่ลึกประมาณห้าสิบเมตรเอาไว้ทำอะไร
เตรียมเอาไว้ฝังศพพ่อกับแม่หลังจากเขาฆ่าครับ สอบปากคำ
สี่คนเนี่ย ยอมรับว่าก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไป สองสาม เม็ดนะฮะ
อ้างว่าที่ทะเลาะกับพ่อกับแม่เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะเอาควายตัวเมียที่เขาเลี้ยงไว้
เนี่ยแล้วมันกำลังตั้งท้องด้วยจะเอาไปขาย
นะครับแล้วพ่อกับแม่เนี่ยจะใช้ปืนและมีดฆ่าควาย
เขาโกรธโกรธโกรธนะฮะจึงมีปากเสียงกันแล้วก็คว้ามีดพระไปฟันคอพ่อกับแม่
ขณะอยู่ในมุ้ง จากนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็ไปขุดหลุมข้างบ้านนะครับ
เพื่อจะฝังพ่อกับแม่หลังจากสำนึกผิดที่ได้กระทำสิ่งต่างลงไปแล้วนะฮะ
ด้วยความโมโหขาดสตินะครับเนี่ยฮะฟันฟับ ฟับเข้าไปนะ
พ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วออกไปขุดหลุมตีสี่นั่งรอจนเช้า
รอมอบตัวกับตำรวจ จากนั้นคุณผู้ชมครับตำรวจนำตัวนายปิยพงศ์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละเริ่มตั้งแต่
ปิยพงศ์ใช้เท้าถีบประตูสามครั้งจนพังแล้วบุกเข้าไปเอามีดพระฟันคอพ่อแม่
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยปิดไฟนอนอยู่ในมุ้ง แล้วก็พาไปชี้จุดที่ขุดหลุมนะครับ
เพื่อเตรียมจะฝังพ่อแม่หญิงที่ผมนำเรียนไปนี่แหละฮะตอนที่ เอาตัวเขาเนี่ย
ไปกราบขอเข้ามาศพที่หน้าประตูบ้านนะครับด้วยอาการที่ คุณผู้ชมดูอะ
ว่าเขาเมายาไม่เมายาลองดูฮะ
ครับ พ่อเดี๋ยวเปล่า พ่อเลย แล้วพ่อล่ะ พ่อ เจ้าเป็นคนดี เจ้าบ่นา แบบว่า เฮ็ดกับผมนี่บ่คือลูกเลยเนาะทั้งผัวทั้งเมีย
สำนึกผิดไหมสำนึกแล้วครับนั่งสำนึกเกือบทั้งคืน
แล้วก็มาขุดหลุมตอนตีสี่ยันสว่างตอนนี้ก็ยังไม่นอนครับ
สุดท้าย ก็ใช้กรรมใช้เวรของใครของมันครับ
พี่สาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
น้องชายเนี่ยอ้างบอกว่าพ่อกับแม่จะฆ่าควายมันไม่จริงเลย
นะที่ผมเล่าไปที่เขาพูดเป็นตู่เป็นตามันไม่จริงเลย
พ่อกับแม่เนี่ยซื้อควายมาให้น้องเลี้ยงเพราะอะไรรู้ไหม
หวังจะให้มีทรัพย์มีสินพ่อแม่เขามองการไกล
ควายเนี่ยมันตกลูกทุกปี นะฮะตัวหนึ่งขายก็หลายหมื่นน่ะ คือน้องตกงาน ค่ะ
แล้วก็ติดยามาอยู่กับพ่อกับแม่ไม่มีเงินใช้พ่อแม่ก็ให้
เพราะว่ารักมากเป็นลูกชายคนเดียวแต่ระยะหลังเนี่ยน้องชาย
เวลาจูงควายไปเลี้ยงรอบหมู่บ้านทำไมพูดคนเดียว
บางวันก็เอะอะโวยวายนะครับเธอจึงย้ายไปอยู่ที่สวน
แล้วบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่มาอยู่กับหนูเถอะนะ
หนูเป็นห่วงใจไม่ค่อยดีนะครับ
แล้วก็ยกบ้านนั้นให้ลูกชายอยู่คนเดียว
แต่พ่อกับแม่ก็มานอนที่โรงเก็บหน่อไม้หลังบ้าน
ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละครับกระทั่งมาเสียชีวิตแบบนี้
นี่คือพิษภัยของยาบ้าที่เห็นชัดที่สุดครับ